เนื่องในวันเอดโลก หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี
องค์การสหประชาชาติจึงออกมาเรียกร้องนะคะ
หลังจากมีการประมาณการว่าปัจจุบันนี้มีประชาชนกว่า สิบเจ็ด ล้านคน
นับเป็นเวลากว่า สาม ทศวรรษแล้วนะคะ
ยังคงเป็นความท้าทายของทุกประเทศที่จะต้องลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่
และหาทางให้ผู้ติดเชื้อสามารถเข้าถึงยาต้านไวรัสให้ได้มากที่สุด
ในโอกาสวันเอ็ดโลกวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปี
อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า ล้านคนทั่วโลก
ขณะที่มีผู้ติดเชื้อประมาณ สิบห้าจุดแปด ล้านคน
ที่เข้าถึงการรักษาด้วยการใช้ยาต้านไวรัส
และจำนวนผู้เสียชีวิตจากเอดจะลดลง
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา
แต่กลับพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่

ระบุว่าปัจจุบันยังคงมีผู้ติดเชื้อมากถึง ยี่สิบสอง ล้านคนนะคะ
หรือกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยที่ถูกทอดทิ้ง
ไม่ได้รับการรักษาทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาย่ำแย่
การแพร่ระบาดของโรคก็จะเพิ่มมากขึ้น
ให้โอกาสในการอยู่ร่วมในสังคม
ให้โอกาสในการทำงานกับพวกเขา
และหยุดการแพร่ระบาดของโรคเอดให้ได้

ขณะที่ปัญหาสำคัญอีกเรื่องค่ะที่เป็นอุปสรรคต่อการป้องกันโรค
ก็คือการให้ความรู้ของโรคนี้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม
โดยเฉพาะกลุ่มคนข้ามเพศที่มีความเสี่ยงต่อโรคนี้สูง
ขณะที่องค์การอนามัยโลกระบุนะคะว่า
ควรเข้าถึงการรับยาต้านไวรัสในทันที
เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น

คุณผู้ชมสามารถติดตามตัวเลขที่น่าสนใจ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน มายไทยรัฐค่ะ